คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเรื่องของวัคซีนกันหน่อยนะคะ
ก็คือตอนนี้รัฐบาลบอกว่าก็จะพยายามเร่งฉีดวัคซีน
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็มีการสั่งวัคซีนเข้ามาเพิ่มเติม
โดยนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้โพสต์โพสต์นี้ค่ะ
มาถึงประเทศไทยห้าแสนโดสและได้รับแจ้งว่า
ภายในกลางเดือนพฤษภาคมจะมาอีกหนึ่งล้านโดส
โดยกระทรวงสาธารณสุขจะเร่งกระจายวัคซีนให้ประชาชนโดยเร็วที่สุด
นอกจากนี้นะคะได้โพสต์เอาไว้ว่า ยี่สิบหก เมษายนนี้คือวันจันทร์เนี่ยค่ะ
ยาฟาวิพิราเวียจำนวนสองล้านเมตรจะมาถึงประเทศไทย
แล้วก็จะส่งไปให้โรงพยาบาลเพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทันทีนะคะ
ส่วนความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี้มีคนที่ฉีดเข็มที่หนึ่งเพิ่มเติมอีก หนึ่งแสนสามร้อยหกสิบเจ็ด รายนะคะ
สะสมรวมก็คือฉีดไปแล้วเนี่ยสำหรับเข็มที่หนึ่ง เก้าแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ราย
ส่วนเข็มที่สองค่ะฉีดเพิ่ม สามหมื่นสองร้อยห้าสิบสาม ราย
รวมฉีดเข็มที่สองแล้วเนี่ยนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบหก ราย
อันนี้ตัวเลขการฉีดวัคซีนในบ้านเรา

การฉีดวัคซีนทั่วโลกกันหน่อยค่ะ
วันนี้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
ฉีดไปแล้วเนี่ยเก้าร้อยหกสิบหกล้านโดสในหนึ่งร้อยเก้าสิบประเทศ
ตอนนี้อัตราการฉีดล่าสุดรวมกันทั่วโลกเนี่ยค่ะ
อยู่ที่ สิบหกจุดสี่ ล้านโดสต่อวัน
มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
สหรัฐอเมริกามีการฉีดวัคซีนสูงที่สุดค่ะ

ชาวอเมริกันกว่า แปดสิบเก้าจุดสอง ล้านคน
ได้รับการฉีดวัคซีนครบทั้งสองโดสแล้วนะคะ

อย่างที่บอกไปก็คือสหรัฐอเมริกา
ล้านโดสคิดเป็น สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของการฉีดนะคะ

อันดับสามคืออินเดียประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านโดสกว่า
แล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอ